ที่อ่วมจากฝนที่มันตกต่อเนื่องตลอดวันตลอดคืนนะ
จนน้ำท่วมตัวเมืองนะคุณน้ำน้ำท่วมแหล่งเมืองเก่าเลยนะฮะ
ปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะเมื่อคืนนี้ทีมข่าวของเรา
ตระเวนลงพื้นที่น้ำแห้งแล้วนะครับ เกือบจะดีกว่า อ๋อ
เกือบจะแห้งแล้วนะฮะบางจุดยังมีท่วมขังอยู่บ้าง
แต่นี่คือสภาพปัจจุบันนะครับส่วนเมื่อกี้ที่เห็นคือสภาพเก่าใช่ไหม
ใช่เป็นภาพเก่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแต่เขาบอกว่ารอบนี้นี่ภูเก็ตโดนนี่แบบ
ในรอบสิบปีเลยนะที่น้ำท่วมแบบนี้ ขึ้นเทียบกันได้ไหมฮะ
ภาพเก่ากับภาพใหม่นะครับภาพเก่าอยู่ทางขวานะฮะ
น้ำที่ท่วมนะฮะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ
โอ้โหอ่วมเหลือกัน อ่ว มฮะอ่วมสิคุณคือตกคืนเดียวนะ
ท่วมขนาดนี้อะ ใช่ฮะแต่ว่าภาพช่องซ้ายเนี่ย
เป็นภาพเมื่อคืนนี้นะครับระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องนะฮะ
ส่งผลให้น้ำที่ท่วมขังในพื้นที่เขตเทศบาลนครภูเก็ต
เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติตั้งแต่ถนนเทพกษัตรี
บริเวณสามแยกโกมารพัฒน์ถนนเทพกษัตรี
แล้วก็หน้าโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยถนนนคร
สี่แยกโรงเรียนสตรีภูเก็ต สามแยกตั๋วโพถนนดีบุก
ถนนเทพกษัตรีตัดถนนกลางแล้วก็ถนนกระบี่นะครับ
ซึ่งเป็นย่านเมืองเก่าแล้วก็เป็นย่านของ

ปรากฏว่าน้ำลดลงแล้ว
นี่อย่างที่เห็นน้ำลดลงแล้วนะครับ
ด้านเทศบาลนครภูเก็ตพร้อมรถน้ำเข้ามาฉีดทำความสะอาด
ชำระล้างคราบน้ำคราบดินโครนตามถนนสายต่าง
ริมฟุตปาดรวมทั้งภายในชุมชนนะครับ
บ้านเรือนประชาชนที่ถูกน้ำท่วมขัง
จากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักแล้วก็เกิดน้ำทะเลหนุน

หลังจากที่น้ำมันลดลงสู่สภาวะปกติแล้วนะครับ
แต่มันมีดินโครนคุณที่มันติดค้างอยู่ตามพื้นถนนแล้วก็ตามฟุตปาดนะฮะ
จึงได้มีการออกมาทำความสะอาดในครั้งนี้
แต่ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนอย่างต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
บ้านเรือนร้านค้าก็ต้องทำความสะอาดกันยกใหญ่เลยนะคุณ